บอกว่าถูกถอนเงินออกจากบัญชีธนาคารที่ผูกเอาไว้กับ
ทางแอปเนี่ยในการซื้อขายสินค้า อยู่ดีเงินมัน ค่ะ
หายไป บางคนหลักพันบางคนหลักแสนก็มีนะฮะ นี่เขาก็รวมตัวกันไปขอความช่วยเหลือจากทาง
ทนายรณรงค์แก้วเพชรนะครับท่านผู้ชมครับสิบกว่าคนนะฮะมีเอกสารหลักฐานการแจ้งความด้วย
แล้วก็เอกสารยอดเงินจากบัญชีธนาคารที่ถูกหักเงินอัตโนมัติไปด้วย ก็เลยมาขอความช่วยเหลือจากทางทนายรณรงค์
ประธานเครือข่ายรณรงค์ทวงคืนความยุติธรรมในสังคม ทางผู้ใช้บริการแอปนี้ออกมายืนยันว่า
ไม่ได้มีคำสั่งซื้อสินค้านะครับแต่เงินในบัญชีถูกธนาคาร ในบัญชีธนาคารถูกตัดจ่ายอัตโนมัติ
โดยไม่ทราบสาเหตุ อย่างคนที่ออกมาคนแรกเลยเนี่ยคุณกิฟต์นะฮะคุณกิฟต์อายุยี่สิบ
คุณกิฟต์เนี่ยบอกว่ามีผู้เสียหายมาลงรายชื่อกับเธอตอนนี้ห้าสิบกว่าคนแล้วนะครับ
ยอดเงินที่หายกันไปเนี่ยรวมทั้งหมด เก้าแสนสองหมื่นสองพันเจ็ดร้อย บาท
แล้วก็เล่าให้เราฟังนะครับบอกว่าตัวของเธอเองเปิดแอปพลิเคชันนี้เพื่อซื้อของตามปกติ
โดยบัญชีนี้เนี่ย ที่ใช้ผูกกับแอฟเนี่ยเป็นบัญชีธนาคารที่เป็นบัญชีเงินเดือน
ตอนนั้นมียอดเงินอยู่ในบัญชีห้าหมื่นบาท ทีนี้เธอก็มาเปิดดูเงินในบัญชี
ปรากฏว่ามันเหลืออยู่สี่ร้อยบาทแล้วมีการโอนเงินออกจากบัญชีไปเก้าครั้ง
นี่ฮะเธอบอกเธอมีหลักฐานนะครับครั้งแรกคือหนึ่งธันวาคมห้าทุ่มยี่สิบสามนาที หกพันเก้าร้อย บาท
ครั้งที่สองหนึ่งธันวาคมเหมือนกันห้าทุ่มสามสิบสองนาทีไปอีกหมื่นหนึ่งร้อยครั้งที่สาม
ทุ่มสามสิบแปดนาทีไปอีก เจ็ดพัน นะฮะแล้วก็นู่นฮะไล่ไปถึงครั้งที่ เก้า ครั้งครั้งสุดท้ายนะครับ
คือมันเข้าสู่เที่ยงคืนอีกวันหนึ่งวันที่สองธันวาคม
แต่คืนเดียวกันนั่นแหละตอนเที่ยงคืนสี่สิบถูกโอนออกไปอีก หนึ่งพันสี่ร้อยเจ็ดสิบหก บาท
รวมระยะเวลาทั้งหมดนะฮะหนึ่งชั่วโมงสิบเจ็ดนาทียอดเงินในบัญชีเธอเนี่ยถูกหักไปทั้งหมด สี่หมื่นเก้าพันสามร้อยเก้าสิบหก บาท
ภายในไม่กี่นาทีเนี่ยโอนออกไปหมดเลยแล้วก็เหลือสี่ร้อยบาทค่ะก็เลยตกใจมากว่า
ช้อปปี้ ทางนั้นก็ปฏิเสธบอกว่าไม่สามารถคืนเงินให้ได้
ส่วนใหญ่ก็เป็นสินค้าประเภทบัตรเติมเงินเกมออนไลน์เหมือนกันเลย
ทั้งที่เจ้าตัวเขาบอกเขาไม่เคยแบบเล่นเกมออนไลน์เลย
ไม่มีการกดยืนยันรับสินค้า ไม่มีการกดยืนยันสั่งของ ไม่มีการได้รับ โอ ที พี ในการยืนยันจ่ายเงินใดๆทั้งสิ้น แต่
คุณบัญชีก็บัญชีคุณสั่งซื้อก็บัญชีคุณแล้วคุณเอาตักกะ
อ่า ทางร้านไปแฮ็ก ซื้อสินค้าของเขาซึ่งเสร็จแล้วเขาก็บล็อกบล็อกเลยค่ะแล้วก็
ไม่มีการตอบกลับ
ทนายรณรงค์แก้วเพชรบอกว่าขณะนี้พบผู้เสียหาย

มูลค่าความเสียหายรวมกันกว่าหนึ่งล้านบาท
กำลังประสานเพื่อให้ผู้เสียหายรวบรวมข้อมูลแล้วก็ไป
รื่องกับทางช้อปปี้เพื่อขอให้คืนเงินภายในสามวัน ซึ่งในกรณีนี้นะครับ เข้าข่ายองค์ประกอบกฎหมายแพ่งและพาณิชย์
ซึ่งธนาคารก็จำเป็นต้องมาร่วมรับผิดชอบด้วย
แม้ผู้เสียหายเป็นผู้เปิดบัญชีกับทางธนาคาร
แต่เมื่อมีผู้แอบอ้างเป็นเจ้าของบัญชี
แล้วไปทำธุรกรรมทางการเงินโดยที่เจ้าของบัญชีไม่ได้มอบหมาย
ทางธนาคารก็จำเป็นต้องรับผิดชอบ
ทนายรณรงค์บอกว่าหลังจากนี้จะรวบรวมพยานหลักฐาน
แล้วก็ยื่นไปยังอายการสูงสุดจะเอาให้ถึงตรงนั้นเลยนะฮะ
เพื่อบังคับใช้กฎหมายให้ธนาคารต้องมาชดใช้เยียวยากับผู้เสียหายด้วย
และตำรวจสามารถดำเนินคดีได้ตามความผิดพรบคอมพิวเตอร์
ฐานนำเข้าข้อมูลอันเป็นเท็จในระบบคอมพิวเตอร์
นี่นะฮะหลังจากคุยกันเสร็จนะครับผู้เสียหายทั้งหมด
วันนี้ไปที่ กองบัญชาการตำรวจสืบสวนสอบสวนอาชญากรรมทางเทคโนโลยี
เพื่อไปให้ปากคำกับตำรวจไซเบอร์นะครับ
พลโนตรี ชัดปันธการคล้ายคลึงผู้บังคับการตำรวจสืบสวนสอบสวนอาชญากรรมทางเทคโนโลยีหนึ่ง
บอกว่ากรณีที่เกิดขึ้นถือว่าเป็นการแฮคเกอร์บัญชีนะฮะอ่า
เป็นการแฮ็กบัญชี Shopee Shopee Pay เข้าข่ายความผิดตามพรบคอมพิวเตอร์
ทั้งเรื่องการเข้าระบบโดยมิชอบทำให้ทรัพย์สินได้รับความเสียหาย
แล้วก็ต้องไปดูเรื่องอื่นเพิ่มเติมว่ามีอะไรผิดเพิ่มเติมไหม
หลังจากนั้นทางผู้เสียหายก็ไปยื่นหนังสือต่อกับทางช้อปปี้นะครับ
เพื่อทวงถามเรื่องความคืบหน้าในการดำเนินการ
ส่วนทางช้อปปี้นะครับตอนแรกตำรวจไซเบอร์บอกว่าจะมีการเชิญมาสอบสวนด้วยนะครับ
ผู้สื่อข่าวก็รออยู่นะฮะแต่ว่าทางบริษัทเขาก็แจ้งกับทางตำรวจว่า
เดี๋ยวเขาขอให้ข้อมูลผ่านทางช่องทางอีเมลก็แล้วกัน นะ ค่ะ
ส่วนทางสาธารณชนเนี่ยนะครับทางช้อปปี้เขาก็บอกว่าได้ทยอยส่งแจ้งเตือนไปแล้ว
ไปหาผู้ใช้งานเพื่อให้แจ้งการเปลี่ยนแปลงช่องทางการชำระเงิน โดยประกาศว่านี่ฮะ
ช้อปปี้บอก ขอปิดช่องทางการชำระเงินผ่านบัญชีธนาคารเป็นการถาวร
ตั้งแต่วันที่หกธันวาคมหกห้าเป็นต้นไป ส่วนช่องทางการชำระเงินอื่นยังสามารถใช้งานได้ตามปกตินะครับ
พร้อมเพย์บัตรเครดิตบัตรเดบิตเก็บเงินปลายทาง
แต่ช้อปปี้ไม่ได้ระบุนะครับว่าเหตุใดจึงตัดสินใจปิดช่องทางการชำระเงินผ่านบัญชีธนาคาร
แต่ก็คาดว่าอาจจะเป็นเรื่องตรงนี้นี่แหละที่ว่าคนที่เขาผูกบัญชีธนาคารเอาไว้
แล้วอยู่ก็ถูกหักออกไปโดยที่เขาไม่ได้ซื้อสินค้า